มีแต่ประเด็นที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะ

ฮอตเหลือเกินมีงานมารุมมาตุ้มเพียบเลย
ใช่แล้วค่ะซุปตาฟันน้ำนมนาทีนี้ค่ะ
ขอยกนะคะให้กับน้องมะลิไปเลยค่ะ
แล้วก็ล่าสุดนั้นได้ควงคุณแม่โบแวนด้า
ไปเยี่ยมเยี่ยนพี่น้องที่จังหวัดบุรีรำด้วยนะคะ
ได้รับการต้อนรับแบบอบอุ่นทีเดียวค่ะ
ทายาทของพระเอกนิสัยดีปทฤษฎีชาวบุรีรำ

เดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดของคุณพ่อปออีกครั้ง
ท่ามกลางการต้อนรับที่อบอุ่นจากแฟน
ที่มารอชมความน่ารักสดใสของน้องมะลิ
คอนเสิร์ตร้อยรักสามัคคีหนึ่งความดีเพื่อแผ่นดิน
โดยโบแวนด้ากล่าวขอบคุณพี่น้องชาวบุรีรำ
และคนทั้งประเทศที่ร่วมส่งกำลังใจให้กับครอบครัวสหวงศ์
และเผยว่าหากปอยังยืนอยู่ตรงนี้
เขาก็คงจะพูดว่าภูมิใจที่ได้เกิดเป็นชาวบุรีรำ
ซึ่งก็สร้างความประทับใจให้กับแฟนคลับ
และประชาชนชาวบุรีรำเป็นอย่างมาก
พร้อมทั้งเผยอีกด้วยว่าพยายามที่จะคัดสรรงานต่าง

และจะเต็มที่กับทุกๆงานที่ผู้ใหญ่ให้โอกาส
แต่สิ่งที่ตั้งใจและสำคัญมากที่สุดเหนือสิ่งอื่นใด
ก็คือจะดูแลเลี้ยงน้องมะลิอย่างดีที่สุด
เพราะตอนนี้ต้องทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อและแม่
นอกจากนี้น้องมะลิยังได้รับทุนการศึกษา

และผู้บริหารของทางอุทยานไม้ดอกเพลาเพลิน
รวมเป็นจำนวนเงิน สองแสน บาทด้วยค่ะ